ปล้องฉะไหนคือส่วนยอดของเจดีตอนที่อยู่ระหว่างช่วงเหนือคอระคัง
ซึ่งเป็นตัวเรือนของเจดีกับปลียอดคืนรูปกรวยกลมคว่ำคล้ายปลีกล้วย
ซึ่งอยู่ใต้เม็ดน้ำค้างปลายยอดของเจดี
ปล้องฉะไหนประกอบด้วยลูกแก้วซ้อนเป็นชั้นๆจากลูกแก้วที่มีวงใหญ่ชั้นล่าง
ไปหาลูกแก้วที่มีวงขนาดเล็กซึ่งอยู่ลูกสุดท้ายตอนบน
ลักษณะเป็นข้อปล้องซ้อนกันคล้ายหอยเจดี
ปล้องฉะไหนมีการเรียงซ้อนกันในจำนวนต่างกัน

ซึ่งน่าจะเป็นหลักเกณฑ์บางอย่างที่กำหนดไว้เช่นนั้น ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน